คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเต้ยจรินพรหรือว่ามาตาลดากันไปแล้วค่ะ
และในทุกวันสำคัญเนี่ยเบลล่าก็จะมีของเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ตลอด
อย่างวันแม่ปีนี้หลายคนก็รู้แล้วล่ะว่า
งานนี้เบลล่าจะจัด big surprise อะไรให้กับคุณแม่หรือไม่
ซึ่งน้องเบลล่าเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
วันแม่ปีนี้จะให้ของขวัญที่มีค่าที่สุดให้กับคุณแม่
นั่นก็คือเวลาค่ะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด
พร้อมกับจะพาแม่เนี่ยบินไปเที่ยวเกาหลี
เพราะเป็นสถานที่ที่คุณแม่เขาอยากไป
แต่ยังไม่เคยได้ไปสงสัยแม่ดูซีรีส์บ่อย
ซึ่งก็จะบินตรงกับวันแม่พอดิบพอดีเลยนะคะ
บอกแล้วว่าวันแม่ปีนี้ขอให้เวลาคุณแม่อย่างเต็มที่
เพราะจะไปเที่ยวกันแบบแม่ลูกเต็มที่หนึ่งอาทิตย์เลย

ผู้สื่อข่าวของเราก็แซวต่อเลยค่ะว่าเอ๊ะ
หรือว่าจะเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่าง
ด้วยการพาว่าที่ลูกเขยมาแนะนำกับคุณแม่ปรานี
หรือเปล่าจ๊ะลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ของขวัญวันแม่เปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจแทน
ยังไม่มียังไม่มีค่ะ

ไม่บอกหรอกว่าอยากอุ้มหลานแล้วอะไรอย่างนี้
คือ มันก็จะมีช่วงที่แม่แบบอะไรก็ได้
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แม่ก็ถามว่าแบบเออคิดจะมีบ้างไหม
เพราะว่าคือ ไม่คือเพื่อนเบลมีลูกใช่ป่ะคะ
แล้วก็อยู่บ้านใกล้กันอย่างนี้
แล้วพอเขาได้อยู่กับเด็กแล้วเบลก็รู้สึกว่าเออคุณแม่ดูสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้
แม่เขาก็แอบถามว่าเออเนี่ยคิดจะคิดจะมีไหมอะไรอย่างนี้

นี่ยังไง

พอมีแฟนแล้วก็คิดไปอีกสเต็ปนึงแต่งงาน
แต่งงานแล้วถึงมีเบบีแต่คุณแม่คิดข้ามไปแล้วนะ

หลานเลย บางทีคิดอะไรเยอะแยะมันซับซ้อนไปตรงจุดเป้าหมาย เออเขามีเป้าหมาย